หิวอย่างนี้จะมาตามหาของอร่อย

อ้าวถ้าอย่างนั้นต้องนี่เลยนุ้ยแนะนำเป็นเครื่องเทศจากประเทศจีน

แต่ว่าพี่ตอนแรกพี่นึกว่ามันเป็นชื่อเมนูไม่

คือเขาจะเอามาเป็นชื่ออยู่ในเมนู
แต่ว่าเมนูที่จะมีชื่อนี้
ต้องใส่เครื่องเทศนี้เป็นเป็นหลัก

หมาล่าหรือว่าฮวาเจียนเนี่ยนะ

ที่จีนเขาเรียกเขาจะเรียกว่าฮวาเจียวฮวาเจียว

เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเราก็เรียกว่าหมาล่า

แต่รสชาติกับกลิ่นหอมเนี่ยไม่เหมือนกัน

ไม่เผ็ดพริกนะ เผ็ดแบบ ซ่าซ่า ไม่ใช่วา ซ่าซ่า ไม่ใช่เผ็ดวาซาบิด้วย
ไปแบบเหมือนกับที่ลิ้นเรา
แล้วมันจะถูกปากคนไทยไหม ก็หลายๆคน
เขาชอบหมาล่าหรอคือเขาจะใส่
เขาบางทีเขาจะใส่ในน้ำซุปกินเป็นแบบชาบงชาบูอย่างนี้
เงี้ยพี่เออเขาจะใส่เหมือนในเครื่องเหมือนเครื่องเครื่องเทศของ
เหมือนที่เป็นของคนจีนแล้วก็มีพริกลงไปด้วย
มันจะเผ็ดแซ่บกินกับเนื้อแกะ

ใช่ เพราะว่าหมาล่าเนี่ยมันจะมีกลิ่นค่อนข้างแรง
แล้วมันจะสามารถดับกลิ่นคาวของใช่ของ ของแกะ
สัตว์ ใหญ่ได้ส่วนตัวตอนท้องไม่ไม่ไม่กิน เลย อืม แต่ว่าตอนตอนไม่ท้องก็กินได้ดีจังเลยอะแล้วนุ้ยชอบไหมหม่าล่าไม่ค่อยถนัด
คือมันจะเผ็ดแบบไม่ใช่เผ็ดไทยๆอะใช่ไหม มันเผ็ดไปกดที่ลิ้นเผ็ดเผ็ดแปลก ไม่ใช่เผ็ดไทย ๆคือกินแล้วแบบ
ลิ้นหนาขึ้นอะอย่างเงี้ย หนาเพราะว่ามันชาไงพี่ เวลาเหมือนเราเราฉีดยาชาเวลาเราเราไปถอนฟันอย่างนั้นอะ ลิ้นมันจะหนาๆชาๆอย่างนั้นแหละแต่มันก็ไม่ได้กินลิ้นหนา อ๋อ บางคนเขาก็
บางคนเขาก็ชอบชอบติดใจในในความชาในความเผ็ดนะคะ
ในความกลิ่นหอมของเขาแต่กลิ่นเขาหอมจริงๆ
แล้วก็บางทีเขาก็เอาไปใส่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะ
ทีมงานเขาไปหามาว่าเฮ้ยมีร้านไหนเนี่ยที่อร่อยเด็ด
เราไปที่เชียงใหม่ถ้าคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่ไปที่ห้าแยกวงเวียนสันติธรรมนะ
ไปที่ร้านตีปิ้งย่างหมาล่า
อันนี้เขาจะเอาเครื่องเทศเนี่ยหมาล่าผสมผสมเข้าไป
แล้วก็ทาบนพวกเนื้อสัตว์บนผักแล้วเอาไปย่าง

เขาบอกว่าหอมแซ่บอร่อยมาก
แล้วก็เป็นชามจูอย่างที่ปอนชอบนะคะหรือว่าหลายคนก็ชอบ
จริงๆแล้วเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเครื่องแกงเหมือนต้มยำ

แต่มันไม่เผ็ดนะ มันไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดพริก
แต่มันจะเออมันจะร้อนร้อนหอมหอมร้อนร้อนหอมเครื่องเทศหอมยาจีนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีหลายเจ้ามากเลย
แถวซอยอารีก็มีนุ้ยไปกินบ่อยเหมือนกันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ
เด่นหมาล่า แต่ที่ใช่แนะนำก็คือ

พี่ว่าเดี๋ยวนี้มีหลายร้านแล้วนะที่มีหม่าล่า เยอะ เยอะเยอะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาจะมีเป็นในเนี่ยพี่สี
เป็นร้านเอ่อชาบูบาร์บีคิวเอ่อเป็นร้านชาบูบุฟเฟ่จากไต้หวัน
ก็จะมี เป็นน้ำหมา ล่า แน่นอน ก็จะมีเมนูนี้ มีอ่าลองกันได้นะคะ
สุดท้ายใครบอกว่าโอ๊ยไม่อยากไปออกนอกบ้านเนอะไปตามหาหมาล่ารับประทานนะคะ
เขาก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมาล่า
แต่เป็นของเกาหลี เป็นรสหม่าล่า เป็นรสหม่าล่า
นี่ แต่เป็นของเกาหลีนะ ยี่ห้อนี้ลองไปซื้อมาชิมกันดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ
ซึ่งเอ่อจริง ๆ แล้วเนี่ยหมาล่าเนี่ยเป็นเครื่องเทศน่ะที่เขาว่ากันว่ามีประโยชน์ด้วย
คือไม่ใช่ว่าเอออร่อยหอมอย่างเดียว
ความเผ็ดร้อนของมันจะต้องมีประโยชน์ นั่นแหละขับลมไงพี่
ปูด อ่าแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าเฮ้ยมึนๆ
แก้วิงเวียนศีรษะ โล่งเลย เฮ้ยพี่ก็โอ้โหพี่โล่งเลยใช่ไหม ก็อะก็พอเอาลมออกแล้วมันก็ต้องโล่งไง

แล้วบอกว่าเป็นยาแก้ไข้ได้ด้วยนะ บำรุงหัวใจ บำรุงเลือด อุ้ยดี

ร่อยและได้สุขภาพลองไปค้นหาดู
ข้างในจะได้ flow หน่อย เออ เอาทานเสร็จแล้วก็มาออกกำลังกายกันหน่อยนะคะ ได้จ้ะ นะคะ จ้ะ
ทีนี้เขากำลังวิ่งอยู่ ก่อนที่จะวิ่งเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมตัวนิดนึง
เราก็เลยมาบอกหน่อยสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆก็ได้นะคะ ที่สนใจอยากจะเริ่มวิ่ง เอ๊ะ เราจะเตรียมตัวยังไง
ใช่หรือว่าตอนนี้พี่ตูนออกสตาร์ทนะคะจากเบตง นะคะแล้วก็สิ้นสุดที่เชียงใหม่ จ้ะ
บางคนก็บอกว่าอยากจะตามไปให้กำลังใจ แล้วก็อยากจะวิ่งด้วยอย่างเงี้ยเพื่อสุขภาพของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเขา
เราก็เลยมีวิธีในการเตรียมตัวอย่างเช่น คือถ้าเกิดคุณจะไปวิ่งเองเนี่ยนะ คือต้องประมาณตัวเองด้วย ดู ร่างกายของตัวเองด้วย อืม
คือถ้าเหนื่อยเนี่ยนะคือเราต้องพักทันทีอย่าฝืน
คือตอนแรกอะกะว่าจะไปดักพี่ตูนแถวแถวเพชรบุรี แล้วก็จะต่อยิงยาวจนถึงเชียงรายแล้วไง
ก็เลยคิดว่าไปรอพี่พอพอคิดประมาณตัวเองอย่างที่นุ้ยบอก
ก็เลยคิดว่าไปรอพี่ตูนที่เชียงรายเลย
แล้วก็หย่อนกล่องเลย เพราะวิ่งไม่ไหวเอา
เพราะเราต้องประมาณตัวเองถูกป่ะ เราไม่ใช่นักวิ่งอะถูกใช่

ประมาณตัวเองถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยถ้าเราประมาณแล้วเราต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อม
คือการวิ่งของเราเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเวลาเราลองวิ่งไปแล้วเนี่ย
สักพักแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวมันเจ็บ
เพราะว่ามันใช้มันใช้แบบกล้ามเนื้อขาค่อนข้างเยอะและใช้ข้อต่อเยอะเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าให้ลดความกว้างของฝีเท้าลง
เพราะเขาบอกว่าถ้าลดความกว้างของฝีเท้าลง สิบเปอร์เซ็นต์
จะช่วยลดความร้าวของกระดูกได้ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ เลย
ถึงเวลาก้าววิ่ง ลดความ กว้าง ใช่ แทนที่เราจะกว้างเราจะลดลงนิดนึง
ช่วยซัพพอร์ตอีกนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะ
ถูกต้องแล้วก็ถ้าเกิดการเตรียมตัวที่อยากจะไปวิ่งนะ
ไม่ว่าจะไปวิ่งตามพี่ตูนหรือว่าอยากจะวิ่งออกกำลังกายเองเนี่ยนะคะ
คือการที่เราวิ่งแล้วเนี่ยเราต้องออกกำลังกายส่วนอื่น
เพื่อให้ ให้กล้ามเนื้อส่วนอื่นเนี่ยมันมา support ด้วย ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำก็ดีปั่นจักรยานก็ได้ค่ะ หรือว่ายกน้ำหนักด้วยนั่นเอง
ก็คือจะได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อส่วนต่างๆด้วย
ไม่ใช่พอเราจะไปวิ่งเราก็เราจะวอร์มโดยการวิ่งอย่างเดียว

เอากล้ามเนื้อสะโพกมาช่วยไหมหรือว่าให้ ให้ตรงข้อเข่าของเรา อืม
มีกล้ามเนื้อมัดอื่นหรืออะไรอย่างนี้ที่มาช่วยแบบดูแลนิดนึง
หรือว่าถ้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราไม่ถนัดที่จะวิ่งเลย

สำหรับโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูน
เพราะพี่ตูนเขาทำดีเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งอะนะ คะ ใช่ค่ะ

วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ น้องนุ้ยยังอยู่กับ เรายิงยาวเลยเนอะจน จ้า อ้าว

นึกว่าจะสลับนุ้ยดาด้านุ้ยดาด้าอย่างงี้ป่ะไม่เนาะ

นี่ไงพี่ก็คุยกับด้าว่าเอ๊ะไม่ใช่ว่าไม่มีทั้งด้าทั้งพี่
เป็นนุ้ยแล้วก็ พี่ด้าอ๋อพี่ด้าไม่ว่าง

ก็นี่ไง โอ้ยไม่ไหวหรอกให้ให้นมวนไป

กับรายการโอเคนะคะ